ล่าสุดนะคะทุบกระเป๋าทุบกระปุกนะคะแล้วก็ควักเงินนะคะมาเปิดสตูดิโอค่ะ

ชื่อมาจากลูกเขาแหละลูกสาวคนแรกนะชื่อกันดาไงคะ
แถมยังขอบอกว่าปั๊มลูกแค่สองคนก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ทางด้านนะคะน้องรักพี่ตูนบอดี้แลม

เออนะคะก็อย่างที่ทราบกัน

ว่าเป็นสิ่งที่พี่ตูนรอมานานแล้วนะคะ
ที่สำคัญค่ะพี่ตูนยังแอบเปลยกับพี่นะคะ

จะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
ก็ทำสตูดิโอที่บ้านนะครับ
จริงทำมาประมาณจะสองปีแล้วครับ

ผมว่าตอนนี้ถ้าสำหรับคนมีลูก

มันกำลังน่ารักที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ชีวิตทุกวันก็รู้สึกแฮปปี้มากครับ

ผมก็ยืนอยู่หน้าบ้านเขาก็นั่งรถเข้ามาพอดีอะไรอย่างนี้

เขาบ่นมาหลายปีแล้วว่าเขาอยากแต่งงานมาก

ก็รู้สึกว่าก็ถึงแก่เวลาแล้ว
แล้วเราชอบเล่นกับหลานอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ก็ผมก็เดาว่าเขาก็น่าจะอยากมีลูกนะครับ

แต่ว่าจริงก็พร้อมปั๊มพร้อมลุ้นกันต่อไปนะ

พี่ตูนพี่ก้อยก่อนละกันตอนนี้